พาคุณผู้ชมไปดูความคืบหน้าคดีโจรปล้นร้านทอง

เมื่อคืนนี้พบตรเองลงพื้นที่ด้วยตัวเองเป็นครั้งที่สามแล้ว
ดูเดือดพอสมควรนะคะดูเดือดกับสื่อมวลชนด้วย

เนี่ยเสนอข่าวไปเนี่ยตอนนี้คนร้ายไหวตัวทันหลบหนีไปชายแดนหมดแล้วมั้ง
คือดุสื่อหลักสื่อรอง
ไม่ว่าจะสื่อหลักก็อย่างทีวีหนังสือพิมพ์อะไรนะฮะ

เอาเป็นว่ามาดูความคืบหน้ากันก่อนกันแล้วกันนะคะ
สายวันนี้พลตำรวจตรีนัทพลสุขรสร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีในฐานะหัวหน้าทีม
ก็เปิดเผยถึงความคืบหน้าการติดตามตัวคนร้าย
โดยบอกว่าเมื่อวานนี้ผบตรให้ข้อมูลก็ถือว่าชัดเจนแล้ว

คือการตรวจค้น จุดเป้าหมายสิบกว่าจุด
รับว่าบางจุดก็ได้หลักฐานแต่บางจุดก็ไม่เจออะไรเลย
เชื่อว่าคนร้ายน่าจะเตรียมหลบหนีออกนอกประเทศ

เพราะเขาก็ติดตามความเคลื่อนไหวของตำรวจเหมือนกัน
คนร้ายก็ดูข่าวดูสื่อโซเชียลเหมือนกัน
แต่คิดว่าไม่น่าจะมีใครช่วยเหลือในเรื่องของการหลบหนี
ผู้การจังหวัดที่บอกว่าเออผบตรก็น่าจะพูดชัดเจนแล้ว
คงเป็นประเด็นเรื่องที่ว่าตอนนี้คนร้ายอาจจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่แล้วนะ
อาจจะหลบหนีไปถึงชายแดนนะครับ
คือหลายคนก็ให้ความเห็นว่าถ้าล่วงเลยเกินหนึ่งสัปดาห์
จะตามจับตัวยากแล้วเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าไปต่อไหนถึงไหนแล้วนะคะ
ตำรวจเองก็บอกว่ามีการปรับแผนการทำงานอยู่ตลอด
ถ้าพบเบาะแสอะไรที่เชื่อมโยงกับคดี
ส่วนเมื่อคืนนี้ที่เขาบอกว่ามีเสียงดัง
เหมือนเสียงปืนที่ตำบลกโกอำเภอเมืองลบบุรีเนี่ย
เรื่องนี้เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะ

แต่น่าจะเป็นเสียงท่อดังท่อรถอะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็เลยอาจจะเข้าใจผิดได้
เขาบอกว่าตอนนี้ชาวบ้านที่ลบบุรีเขาหวาดภาวะ

อะไรปุ้งปั้งปุ้งปั้งก็ตกใจไปหมดแหละ
ใจก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบหน่อยนะฮะ

ใช่ค่ะส่วนการตีกรอบปืนทั้งหมดทั้งมวล
บอกว่าเป็นร้อยกระบอกตอนนี้ตกอยู่ที่สิบสามกระบอก
ก็มีการตรวจยึดมาหาพยานหลักฐานพิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้ว

แล้วก็ไม่ได้แค่ตรวจสอบอาวุธปืนอย่างเดียวนะคะ
มีอีกหลายอย่างที่ตำรวจก็ต้องทำควบคู่กันไป
ก็สามารถตัดประเด็นหลายอย่างออกไปได้บ้างแล้ว

สงสัยเองโพสต์เองแชร์เองเข้าใจเอง
โดยไม่ได้มีข้อมูลอะไรที่มันชัดเจน
หรือเป็นทางการที่มาจากฝั่งตำรวจเลย

ส่วนผู้ต้องสงสัยจากข้อมูลของทางตำรวจเอง
บางรายก็เข้าพบแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้วเหมือนกัน
ยังไม่ได้มีการควบคุมตัวคนไหนเลย

อดีตทหารก็เข้ามาพบเจ้าหน้าที่
คนนี้คนแรกเลยที่โดนสงสัย ให้การเลยบอกว่าวันเวลานั้นผมไปรับไปส่งแฟนที่ไหนยังไง
ผมมีหลักฐานชัดเจนว่าผมอยู่ที่ไหน
ส่วนอีกคนที่เป็นเครือญาติของผู้นำท้องถิ่น
ก็บอกว่าผมก็ ไอ้บาดเจ็บนะผมบาดเจ็บจริง มีหลักฐานชัดเจนเหมือนกัน
ใช้ปืนผมเคยใช้ครั้งเดียวเองผมไม่เชี่ยวชาญอะไรเลย

ส่วนอีกคนนึงก็เหมือนเป็นผู้นำท้องถิ่นอีกคนนึง
ก็มาให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าผมมีปืนจริงเหมือนกัน
แต่มีรุ่นเดียวกับไอ้คนร้ายเนี่ยแต่ผมไม่ได้เอาไปยิงใคร
ไม่ใช่ผมว่าอย่างนั้นเอาเป็นว่าไม่ต้องแชร์ค่ะ
ถ้าตำรวจเขายังไม่แชร์เราไม่ต้องแชร์จะดีที่สุด
หลีกเลี่ยงการโดนฟ้องและหลีกเลี่ยงการทำชีวิตคนอื่นพังพินาศนะคะ
ไปดูชายแดนด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่

เพราะว่าตอนนี้มีคำสั่งระดมเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง
ทั้งตรวจคนเข้าเมืองศุลกากรทหารฝ่ายปกครอง
ตรวจบุคคลผ่านแดนเข้าออกเข้มข้นมาก
ซึ่งชายแดนจังหวัดตากเนี่ยแนวเขตเขาติดกับพม่า

ก็อาจจะอยู่ในข่ายพื้นที่ที่เป็นเส้นทางหลบหนีข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านได้
นอกจากทางข้ามสะพานมิตรภาพแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังตรวจตามท่าเรือ
เส้นทางธรรมชาติริมแม่น้ำเมย
มีอยู่สิบกว่าแห่งได้ก็ป้องกันการหลบหนีข้ามผ่านทางแม่น้ำเมย
ตอนนี้แม่น้ำมันแห้งขอดจนสามารถเดินได้ไง

แล้วก็มีการส่งชุดสายสืบซุ่มตามบ่อนกาซิโนตามแนวชายแดนด้วยว่า